หลายคนไม่ออกจากบ้านเวลาจะสั่งอาหาร
ก็อาศัยการอำนวยความสะดวกจากแอปพลิเคชันสั่งอาหาร
แล้วก็ไปสั่งที่ร้านแล้วก็ได้อาหารกลับมาที่บ้านเรา

คือแอปพลิเคชันในการสั่งอาหารไม่เกี่ยวหรอกเพราะเขาเป็นคนกลาง
แต่มันเกี่ยวกับเจ้าของร้าน
ที่เขียนข้อความกำกับไว้บนถุง
แล้วก็ถุงนั้นถูกส่งต่อมาให้ลูกค้าที่สั่งอาหารไป
เขียนไว้แบบนี้ผัดชาไก่
แต่มีเขียนกำกับไว้ว่ากรุณาอย่าสั่งเวลานี้
คราวหน้าจะไม่รับออเดอร์ควรดูเวลาด้วย
โอ้โหเป็นดิฉันได้กล่องมาแบบนี้กินไม่ลงเลย
ต่อให้หิวขนาดไหนก็ตาม โอ้โห
เจ้าของร้านเขาเขียนมาเตือนเราเหรอเราทำผิดอะไรไปหรือเปล่า
ก็คนที่ได้รับอาหารก็ต้องมานั่งคิดอีกนะ
แต่ทีนี้เธอก็เครียดเลยที่ได้รับกล่องอาหาร

เธอก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียล
บอกว่าโน้ตจากร้านข้าวฝากมาให้ลูกค้าแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ถามจริงร้านข้าวปฐุมธานีลำลูกกาคลองหนึ่ง
แล้วก็เธอโพสต์ภาพกล่องอาหารที่สั่งมาจากแอปพลิเคชันเธอ

แล้วก็คนที่เป็นพนักงานของแอปก็ไปรับอาหารมาให้

แต่พออาหารมาถึงบนกล่องมีข้อความว่า
ผัดฉ่าไก่กรุณาอย่าสั่งเวลานี้
คราวหน้าจะไม่รับออเดอร์ควรดูเวลาด้วยนะ
ผู้โพสต์ยังเผยถึงเวลาที่เธอสั่งอาหาร
คือเป็นเวลาก่อน๓ทุ่มสัก๒ทุ่มสิบแปดนาที

สั่งอาหารตอนสองทุ่มสิบแปดนาที

ก็ปฐุมธานีลำลูกกาคลองหนึ่ง
ส่วนปลายทางก็คือบ้านของเธอ
ก็คือซอยลำลูกกาคลอง
ก็ห่างอยู่นะห่างกันเป็นกิโลกิโลเหมือนกัน
แต่เธอก็ยืนยันว่าเธอสั่งตอนสองทุ่มสิบแปดนะครับ

โดนเจ้าของร้านตำหนิติเตียนมาแบบนี้
ทั้งที่เธอก็ไม่ได้สั่งในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
ถ้าเธอสั่งแบบสามทุ่มห้าสิบเก้าเนี่ยเธอจะยอมรับผิดเลย

แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยทางเจ้าของร้าน
ถ้าใช้คำให้มันต่างจากที่เขียนมา
อย่างเช่นว่าแจ้งคุณลูกค้านะคะ
บกวนสั่งอาหารไม่เกินเวลาสองทุ่ม
นะคะเออนะฮะเนื่องจากทางร้านปรับเวลาในการปิดรับบริการค่ะ

เพราะต้องเผื่อในการที่จะไปส่งด้วยนะคะ
หรือถ้าเกิดว่าไม่เขียนเนี่ยคือจริงบอกในแอปได้นะ

คนที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
เขาก็โอ้โหตำหนิทางร้านค้าใหญ่เลยนะฮะ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงส่งความคิดเห็นมาได้นะคะ
และอีกนิดหนึ่ง คนที่โพสต์เธอบอกว่าเนี่ย ทางไลน์ด้วย
พนักงานของแอปสั่งอาหารก็โดนทางร้านค้าด่าด้วยเหมือนกัน
เอ้าเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลย
เขาก็ทำหน้าที่ปกติอะนะคะ